คุณผู้ชมพูดถึงเรื่องราวของความรักค่ะ

ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับคุณสงการ

ก่อนหน้านี้เขาเจอมรสุมมากมายโอ้โห

ไม่ต้องพูดอะไรไม่ต้องตอบคำถามก็โดนด่าอยู่แล้ว
คือล่าสุดคอนเทนต์นี้คือคุณแมทไปเปิดใจผ่าน

คือเปิดใจทุกเรื่องเลยอย่างที่บอกไป

คือเธอเลือกที่จะไม่รับงานละคร

สื่อเพราะไม่อยากให้เรื่องของตัวเองไปกระทบกับของงานคนอื่น
ยืนยันด้วยนะคะว่าที่ตัวเองอดทนจนผ่านปัญหามาได้

และที่สำคัญเธอไม่เคยทำผิดศิลธรรมด้วยค่ะ

คนพูดว่าทำไมไม่พูด
อ้าวก็พูดก็ไม่ฟัง
แล้วก็ว่าเราไปแล้วอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่รับงานไม่รับละครแคนเซิลทุกอย่าง

ไม่อยากให้คนนู้น คนนี้ต้องโดนต้องกระทบมัน รุนแรงกว่านี้

มันอยู่แค่ว่าคนเขาเลือกจะมองมุมไหนเท่านั้นเอง
เรารู้ตัวว่าสิ่งที่เราทำอะไม่ได้ผิดศีลธรรมแค่นั้นเลย
มาย้อนคิดว่าเอ๊ะทำไมเราทนได้วะ
ทำไมเราถึงแบบแข็งแกร่งขนาดนี้วะ
เออเพราะว่าเรารู้ตัวว่าเราทำอะไร

ส่วนวิวที่เห็นเนี่ยคือโบนันซ่าเขาใหญ่
อากาศดีเธอฉันเคยไป
ก็ว่าอยู่เขานั่งตากแดดกันแต่ถ้าทางอากาศจะดีเนาะ
คุณผู้ชมแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเขาไม่ได้พูดคุยแต่เรื่องหนักนะนี่
เรื่องหวานก็มา สัมภาษณ์คู่ไปเลยจ้า
นี่คือจะบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยมั้งคะ
ที่เห็นคุณแมทกับคุณสงการมาพูดคุยเรื่องมุ้งมิ้งค่ะ
คุณแมทแชร์ให้ฟังนะคะว่าเธอโกรธคุณสงการบ่อย

เรื่องที่ทำให้คุณแมทใจอ่อนหวานใจทุกทีนะคะ

ทำไมแมทถึงเลือกคบคุณสงการ
ลองไปฟังคำตอบจากเธอกันเลยค่ะ

ก็คือแบบโกรธก็คือจะโกรธเลย
ถ้าเขางอนหรือเขาโกรธเราเราง้อยังไงอะ

มากตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้ยังยังไม่มีอะไรไม่

ที่เราแบบว่าเพิ่งจะได้ฟังจริง